คุณผู้ชมไปดูเรื่องของขโมยขโจนกันหน่อย

คุณยายอายุสักประมาณเจ็ดสิบปีแล้ว
คุณยายนอนเฝ้าร้านขายของชำอยู่คนเดียว
แล้วก็คุณยายมีอาการป่วยด้วยเผลอหลับไป
ปรากฏว่ามีคนร้ายค่ะบุกเข้ามาในร้านขายของชำ

มูลค่าที่คุณยายเสียไปเนี่ยสักประมาณแสนกว่าบาท
เอาไปละค่ะทั้งสร้อยคอทองคำทั้งเงินสด
คุณผู้ชมคุณยายผู้เสียหาย
ชื่อว่าคุณยายทองนาคโนนศรีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นไข้ด้วยแล้วก็ต้องนอนเฝ้าร้านเพียงคนเดียว
ส่วนนี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้คนร้ายวงกลมสีแดง
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็ขับหนีไปแบบนี้แหละค่ะ
บอกรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายนิดหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมอายุสักประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าปี
หมวกและหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
กำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์สีแดงดำ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนออกไปจากจุดเกิดเหตุ
อันนี้หลังจากที่เกิดเหตุแล้วคาดว่าขี่มอเตอร์ไซคันนี้ออกไปนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือริมถนนบ้านโนนรังตำบลสาวถีอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
ทีนี้คุณยายทองนาคผู้เสียหายเนี่ย
ตอนเล่าให้ฟังเนี่ยคุณยายยังอยู่ในอาการตกใจนะคะ
บอกว่าคนร้ายได้ทรัพย์สินไปเป็นสร้อยคอทองคำหนักสองบาท
เงินสดสามหมื่นเจ็ดพันบาทรวมแล้วเอาไปเลยค่ะแสนกว่าบาท
คนร้ายทิ้งกระเป๋าสองใบเอาไว้ให้ดูต่างหน้า
ซึ่งคุณยายก็ไม่ได้อยากได้คุณยายทองนาคบอกต่อด้วยว่า
ขณะเกิดเหตุตนเองนั้นป่วยไม่สบายก็เลยนอนเฝ้า
เฝ้าร้านขายของชำเพียงลำพังเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็เป็นคนใน
ในหมู่บ้านรู้จักกันเนี่ยนะคะคนร้ายยืนอยู่บริเวณหน้าร้าน
ก็ทำเป็นทักว่าเป็นใครมาทำอะไรแต่คนร้ายเนี่ยไม่ตอบนะคะ
หลังจากนั้นก็ออกไปจากร้านทันทีอันนี้คุณยายเล่าแบบนี้นะคะ ยืนอยู่เทียบต้นดอกไม้นั่นล่ะไปเด็ดดอกไม้มันก็ไปเลย เราเห็นหน้าเขาไหมคะ ยายเห็นจะมันเอาผ้าผ้าผ้าปิดปาก
ยายเอกใจอยู่ เอะใจแล้ววันนี้ยายก็ได้ย่างไปเลย
ย่างเขามาเบิ้งเห็นสัก ก็เลย เอาไปแล้ว
ทองหนักสองบาทกับเงิน
เงินสามหมื่นเจ็ดพัน เอาไปนี่แหละ
มันก็ว่าเอายังไปมันเอาแต่เงินไปกระเป๋ามันก็ทิ้มไว้
เราเคยเห็นหน้าไหม?
บ่จ้ะบ่เคยเห็นหน้าจักเที่ยคนอ้ายแต่ว่าบ่คนบ้านเฮา อืม
มองเห็นเขาออกมาตอนเขาออกมาตอนเขาไปว่าเห็น
คือเหตุการณ์เนี่ยบ้านคุณยายร้านขายของชำเนี่ย
อยู่ในท้องที่สพบ้านเป็ดค่ะคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุแล้วตำรวจโรงพักษพบ้านเป็ด
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาหลักฐานหาบ่อแสของคนร้าย
พร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสี่สพทสี่เนี่ยนะคะ
ลงไปตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงไปตรวจสอบเส้นทางของคนร้าย
โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิด
ทีนี้นี่ไม่ใช่ร้านแรกที่คนร้ายรายนี้ก่อเหตุ
เพราะจากข้อมูลเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาก่อเหตุที่ร้านของคุณยายทองนาคเนี่ย
คนร้ายก็ไปก่อเหตุกับร้านขายของชำอีกร้านหนึ่งก่อนนะคุณ
นี่ลักษณะพฤติกรรมคล้ายกันเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยฝากเตือนภัยนะคะ
ผู้ประกอบการร้านขายของชำในท้องที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ก็ต้องตรวจสอบแล้วก็เฝ้าระวังให้ดีด้วยนะคะ
อาจจะมีคนร้ายเข้าไปก่อเหตุแบบนี้อีก
โดยเฉพาะคนที่แปลกหน้าที่เราไม่เคยคุ้นหน้ากันมาก่อนค่ะ